อีสานกันบ้างดีกว่ามีเมนูเด็ดนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปหาแมงจีโปม

ต้องถามสาวอีสานข้างผม

ก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่เอามาทำน้ำพริกเอามาทำอะไร

อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
ไปเจอกับคุณยายท่านนี้กำลังงมหาเลยครับ

เขาบอกว่าในช่วงกำลังเก็บเกี่ยวข้าวก็มีจิ้งหรีดอยู่ตามคันนาแบบนี้
เต็มไปหมดเลยทีเดียวก็เลยออกมาหามาเก็บแบบนี้นะครับ
วิธีการ ต้องมีนี่ครับเอาเสียมไปด้วย พร้อมกับถังพลาสติกนะครับ ทำไงคะ ค่ะ

ใช่แล้วครับสองอย่างนี้ต้องมีเอาไว้เสียมก็เอาไปขุดส่วนถังนี่ก็เอาไปเก็บ ใส่แมงจีโปมเข้าไป
ก็คือเจ้าจิ้งหรีดนี่แหละครับวิธีการขุดหานะครับก็คือหาร่องรอยของมันหาหลักฐานของมัน
ป่นคล้ายๆเป็นขุยดินเจอ ปุ๊บก็ขุดเข้าไปแบบเนี้ย ปัก ปักปักปักปักเข้าไปค่ะอา ๆคือ
ใช่แล้วล่ะครับขุดเข้าไปก็จะเจอกับแมงจีปูมได้มาเนี่ยแหละครับก็ตัวมันก็จะสีออกน้ำตาลแดงๆแบบนี้
ตัวเริ่มเทิมเลยนะ ได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียมาครบเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ จริง
แล้วคุณยายก็บอกว่าจับได้เยอะมากเลยนะได้มามากกว่าเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลกรัม

ใช่ครับส่วนมากก็จะเอาไปทำอาหารนะ มีคนเคยมาขอซื้อด้วยนะขายในตัวละบาท ค่ะ

ได้บางทีก็ขายแต่ที่เอามาตอนนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวของเราไปถ่ายมาบอกว่าไม่ได้ขายใครหรอกค่ะ

เอาไปกินเองทั้งหมดนี่แหละเอองวดนี้เอามากินเองหมดนะครับวิธีการเอาไปทานเนี่ยทำยังไงรู้ไหม
ต้องไปทำความสะอาดก่อนสิ เอาขี้มันออกไปด้วยอย่าไปกิน ไม่อร่อย แล้วก็จากนั้นก็ไปคั่วเอาไปทอดแล้วก็เคี้ยวงมๆกับแบบเนี้ย เออต้องล้างอะไรอย่างเงี้ยนะ มัน

หรือว่าจะทำเป็นตำป่นน้ำพริกก็ได้ เขาบอกว่าจิ้มได้กับผักทุกชนิดเลยนะครับ ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หาทานยากนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องไปหาตามท้องทุ่งนาแบบนี้แล้วถ้าหากว่าที่ไหนเนี่ยมันมีสารเคมีเยอะใช่
มันก็อาจจะทำให้พวกจิ้งหรีดหรือจิ๊บโป่มมันไม่สามารถที่ขยายพันธุ์ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นแบบนี้แสดงว่าตรงนั้นต้องอุดมสมบูรณ์แน่นอน
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เอามาให้ดูกัน
ใครอยากจะไปลองก็ไปลองได้นะครับของทางภาคอีสานเขา
ขายดีนะแล้วเดี๋ยวนี้แบบไปไกลต่างประเทศเขาชื่นชอบพวกแมลงบ้านเรา
ใช่แพ็คบรรจุถุงอย่างดีเลยนะเดี๋ยวนี้
เออ แมลงนี่ก็ สร้างรายได้เป็นอย่างดีเรา เคยอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะเลี้ยงแมลงนี่ก็ หลายชนิด อยู่เหมือนกันดี มากๆใช่ ค่ะ มีเยอะนะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวมาฝากกันเป็นเรื่องราวของการสร้างอาชีพด้วยนะคะ